เด็กห้าขวบเด็กผู้ชายคือเขาก็สนอะเนาะ
คือสมัยเราเด็กๆ สมัยเด็กๆนะคือเครื่องคือเครื่อง

ก็จะมีแค่กระมังกับตะกร้าใส่ผ้า

ชอบนะก็ชอบไปนั่งในกระมังไปนั่งในตะก้าใส่ผ้า
แต่ตอนนี้ก็เครื่องซักผ้าแล้วใช่ไหมน้องเขาก็สน
ไปนั่งในเครื่องซักผ้าเป็นแบบที่ปั่นผ้าค่ะ

เป็นแบบลักษณะของการนั่งชันเข่าอย่างนี้น่าสงสารออกไม่ได้

ใช่ค่ะวิธีการนะเขาต้องแบบให้เอาสบู่เหลวอะ
โรยลงไปที่ตัวให้แบบตัวลื่นนะคะ

กู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงนะคะก็ช่วยน้องเด็กชายวัยห้าขวบอะค่ะ
เขาไปนั่งในถังปั่นผ้าของเครื่องซักผ้าแล้วออกไม่ได้
น้องเขาก็ร้องไห้ไงมันติดอยู่แบบนี้น้องก็ตกใจนะคะ
ต้องใช้สบู่เหลวราดตัวแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านขนอมธานีนะคะ
ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอมรสิริรักษาเป็นกู้ภัย
ก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาก็ได้รับแจ้งว่ามีเด็กติดในเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ
ทางกู้ภัยเขาก็เอาอุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วย
เด็กเขานั่งชันเข่าอยู่ในถังปั่นแห้งอะค่ะ

วิธีการก็เลยเอาสบู่เหลวราดตามตัวตามขา

ไม่ต้องไปตัดถังไม่ต้องไปรื้อเครื่องซักผ้าไง

คือโชคดีน้องเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าทำให้มันลื่นไง

น้องเขาก็ร้องไห้แต่น้องเขาก็น่าสงสารนะ

บอกว่าขอโทษต่อไปนี้จะไม่เข้าไปในเครื่องซักผ้าแล้ว

ลงไปเล่นไหมไปไปไป เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาไม่เอาแล้วนะ
เอาแล้วใช่ไหม ผม เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมครับ

โทษค่ะ โอ้ โอ้

เขาก็บอกว่าเป็นอุทาหรณ์
ว่าเด็กเวลาเล่นซุกซนอะไรแบบนี้ต้องระวัง
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองด้วยนะคะ

โอ้โหมันก็จะเป็นปัญหาเด็กก็ไปติดอยู่อย่างนี้
ไม่มีใครมาช่วยนี่ยังดีที่แบบมีคนมาช่วยได้

ใช่อันนี้โชคดีหน่อยนะครับ